ทุกผู้ชมครับท่านที่เลี้ยงสุนัขพันธ์ไทย
หรือว่าพันทางผสมหลายสายพันธุ์เอาไว้จะรู้ว่ามันดุมาก

เฝ้าบ้านเนี่ยโอ้โหเป็นเลิศนะครับ
มีงูมีสัตว์ร้ายเข้ามาในบ้านเนี่ยมันไล่เห่าไล่กัดไม่หยุดนะครับ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ฉะเชิงเศร้า งูเห่าเข้าบ้านนะฮะ
งูเห่าเนี่ยยาวเมตรกว่านะครับเดี๋ยวดูฮะว่ามันไล่ยังไงนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอย่ากัดแมนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังหมากัดหมากัดระวังหมากัด
นี่ขนาดมันไล่เห่าตั้งแต่ในบ้านมาแล้วนะ แต่ว่าภาพจับไม่ได้มาได้ก็ตอนกู้ภัยมาแล้วมาจับงูได้แล้วอะ
มันยังไม่หยุดอะ ตัวนี้มันชื่อเจ้าพริกไทยเป็นสุนัขเพศเมียนะฮะ โอ้โห
มันนึกว่าของเล่นอะไรหรือเปล่า ไม่
ตามธรรมชาติของมันมันเจองูพวกนี้มันไล่ฟัดเลย
มันรู้ว่าสัตว์ดุร้ายแต่ว่ามันไม่กลัว
งูที่เข้ามาเนี่ยเป็นงูเห่านะครับ
เจ้าของบ้านแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับนะครับ
หลังจากมันเลื้อยมาแล้วก็ชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ในบ้าน
บ้านเลขที่ สองสี่ศูนย์ทับหกหมู่แปดตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
พอจับได้แล้วเอามาวัดเนี่ยความยาวเมตรครึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เอาใส่ถุงปุ๋ยนะครับแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
คือเหตุการณ์ระทึกเนี่ยตั้งแต่ตอนมันเห่าไล่ตั้งแต่ในบ้านแล้ว
เจ้าหน้าที่มาจับได้เนี่ยแต่เจ้าพริกไทยมันก็ยังไม่ยอม
คือกะว่าจะเอาให้ได้จะเอาให้ตายให้ได้นะเจ้าของบ้านกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องห้ามกันเป็นพลวันเลยนะครับ
นายปัทวีอนันตชัยอายุสี่สิบสามปีเจ้าของบ้านบอกว่า
ตอนที่กำลังขับรถเข้าบ้านได้ยินเสียงเจ้าพริกไทยมันเห่าเสียงดังผิดปกติ
ก็รีบจอดรถเปิดประตูลงไปดูพบว่าที่มันเห่าเนี่ยงูเห่าตัวเบอร์เรอ
กำลังชูคอแผ่แม่เบี้ยแล้วก็เรียกกู้ภัยให้มาช่วยแบบนี้